คุณผู้ชมมาเมาส์มอยกับคู่จิ้นลูกทุ่งอีสานนะคะ
ที่ต้องบอกว่าเจอกันทีไรม่วนซื่นทุกทีค่ะ
คุณแซคชุมแพรแล้วก็ข้าวทิพย์ธิดาดิน
ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เขาฮอตมากนะคะ

ในเรื่องนี้รับบทเป็นตำรวจนะคะตีกันตลอด

คู่จิ้นก็คือว่าต้องบอกเลยนะคะว่าแบบว่า
โอ้โหปังมากเจอกันคราวนี้ค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้นะคะคุณแซครับบทเป็นนุ่มกรุงเทพ
พูดภาษากลางแต่จะพัดจะผลูมาเจอกับข้าวทิพย์
ในบทตำรวจหญิงจ้า

จออาจจะดูเข้มข้นดุดันยิ่งกว่าละครบู๊ค่ะ

เต้นไม่หยุดเต้น cover ก็มีอิงฟ้าก็มาเต้นไปหมดค่ะ
แถมไปมาตาแซคนะคะยังออกอาการ
ข้าวทิพย์กับลำเพลินวงศกร

เพลินเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเรื่องนี้นะคะ แต่ ว่าเคยเล่นเรื่องอื่นกับข้าวทิพย์มาก่อนค่ะ แต่ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงแบบว่าหึงกลางกองอะไปฟังข้าวทิพย์กับแซคชุมแพกันหน่อยค่ะ ค่ะ อ๋อ
คือเวลาที่อยู่กับพี่เข้าทิพย์อะครับเขาจะบังคับผมให้แบบว่า
ให้แสดงความสามารถของตัวเอง

หยอกล้อกันนะครับเพราะว่านอกจากพวกเราสองคนแล้วไม่มีใครคุยด้วยกับพวกเรา
วันนี้นัดกับ บ่ายๆนัดกับลำเพลินวงศกรไว้ฮะ
ครับผม ก็เลยชวนก็เลยชวนไปกิน
ก็เลยชวนแฟนเก่าเขามากินมะยมที่บ้านผม
ลำเพลินวงศกรไง เก่า คู่จิ้นค่ะคู่จิ้น

เขาก็เลยแบบพูดประชดกันว่าแฟนเก่าแฟนใหม่
แฟนเก่าแฟนใหม่มะยงมะยมไปอีก
เพลินไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ยพูดถึงเขาใหญ่เลยนะ
บันเทิงไทยรัฐไปเจอนุ่มลำเพลินมา

เจ้าตัวถูกแซคชุมแพรเนี่ยนะหึง
หึงไม่พอใจด้วยเวลาเห็นลำเพลินอยู่กับข้าวทิพย์
แหมแล้วพอลำเพลินได้รับสารจากทีมข่าวเราก็เลยฝากความห่วงใยมาถึงแซคแบบนี้
อยากจะให้แซคช่วยเคลียร์หูและตั้งใจฟังดีมีแต่ความหวังดีทั้งนั้นเลย
ต้องพูดตรงเลยว่า พี่เขาทิพย์เลือกใคร
ต้องบอกเพื่อนไปตรงอย่างนี้เลยให้เพื่อนเลยมันเราก็ต้องเราต้องดูอารมณ์ของผู้หญิงอารมณ์ร่วมของผู้หญิงด้วยว่าพี่เขาชอบใคร
พี่เขาชอบใครแต่เราก็ต้องยอมรับให้มันได้ไม่ใช่เราจะมาหึงไปทั่วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะไม่ใช่เราจะมาหึงไปทั่วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
คือผมเล่นก่อนผมเล่นก่อนแซ็ค แล้วผมมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับพี่เขา
แล้วไอ้แซคมันโอ้โหแซคชุมแพ โอ้โหแซคชุมแพ
ซึ่งการจำบทของเขาไม่ได้เนี่ยภูมิกับบอกว่าเป็นเสน่ห์ภูมิกับว่าเป็นเออเป็นเสน่ห์ของเขานะ
ผมก็เออโอเคถ้าแซกช้ำอยู่ครับผมก็บอกแล้ว ผมไม่ไม่รู้ว่ากำลังใจของเขาคืออะไรนะ
แต่สิ่งที่ผมทำแล้วทำให้เขารู้สึกดีคือการซ้ำเติมเพื่อนซ้ำเติมเพื่อน
ใครมาก่อนเนี่ยเขามาก่อนเล่นจิ้นกันมาก่อนด้วยนะ
แต่แซคชุมแพรจะมาแบบโอ้โหเหมารวมแบบนี้ไม่ได้

แต่ห้ามว่าแซคนะเพราะว่าเขาอยู่กองชวนเต้นตลอดนะ
เกาหลีมันเต้นไม่หยุดนะ
ถามข้าวทิพย์นิดนึงข้าวทิพย์บอกว่าฉันไม่ได้เลือกทั้งคู่เลยจ้า งง
ก็อยู่ในสถานะเพื่อนทั้งคู่เนาะ
กันนะคะในแบบว่าโซเชียลให้เราได้แบบว่าขำกันแบบนี้แหละค่ะ
แต่ว่าไม่ได้โกรธกันจริงนะคะก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ